ความเคลื่อนไหวของวงโยธวาทิตของกรมรัฐศึกษา
ก็มีการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้
เพื่อไปร่วมเล่นกับวงโยธวาทิตของญี่ปุ่น

แล้วก็ไปเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับของญี่ปุ่นว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง

นะครับนั่นก็คือคุณชนะนะครับไปตามจากรายงานหน่อยครับ
เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมความประทับใจ
หลังจบการแสดงของวงโยธวาทิต
กรมพละศึกษาที่เดินทางมาร่วมเล่นดนตรี
และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่น
กับวงโยธวาทิตชื่อดังอย่างวงไอมาจิณเมืองนาโกย่า
แต่กว่าจะถึงวันนี้ทุกคนต่างทำงานหนัก

ความภาคภูมิใจและการเชื่อมไมตรีระหว่างสองประเทศ
นี่คือโครงการต่อยอดจากปี สองพันสิบ
และในปีนี้กรมพละศึกษาได้คัดสรรเยาวชน
ผู้มีความสามารถด้านดนตรีจากทั่วประเทศ
เพื่อเข้าร่วมโครงการนี้
ถือเป็นความมหัศจรรย์ทางดนตรีที่แท้จริง
เมื่อทั้ง สี่สิบเก้า เยาวชนวงโยธวาทิตกรมพละศึกษา
ได้รับการอบรมจากวิทยากรผู้มากประสบการณ์ในแต่ละภาคส่วน
เข้าร่วมซ้อมดนตรีกันเพียงไม่กี่วันก่อนเดินทางมาญี่ปุ่น
แต่กลับสามารถเล่นดนตรีร่วมกับวงโยธวาทิต
ที่ซ้อมร่วมกันมาเป็นแรมปีได้ทั้งสองวง
นั่นก็คือวงโยธวาทิศเมเดนไฮสคูล
และวงโยธวาทิศไอมาจิ
นั่นถือเป็นความสำเร็จอย่างมากในมุมมองของผู้นำคณะอย่าง

ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้
เราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เราไปที่นาโกย่า Festival นะคะ
เราก็ได้ร่วมแสดงพาเลสกับเขา
ในเทศกาลของเขาที่หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ
เราก็ถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างดียิ่งค่ะ
เราก็หวังว่าถ้าเด็กของเราได้มีโอกาสฝึกประสบการณ์จากวงชั้นนำอย่างนี้
อย่างไอมาชิเขาก็ไปชนะแชมป์โลกที่อเมริกามาแล้ว
ถ้าเราได้มีโอกาสมาฝึกกับเขาได้เรียนรู้กับเขา
ความหวังของเราที่ไปอยู่ตรงนั้นก็น่าจะไม่ไกลค่ะ
น้องๆคอยติดตามโครงการของเรานะคะ
ถ้ารุ่นต่อไปเราเปิดโอกาสเมื่อไหร่นะคะก็สมัครเข้ามาได้ค่ะ
เราออดิชั่นจากทั่วประเทศเปิดโอกาสให้ทุกคนจริง ๆ ค่ะ
กีฬาสร้างคนดนตรีสร้างชาติ
เป็นหลักการที่กรมพละศึกษานำมาประยุกต์ใช้
เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนทั้งด้านกีฬาและดนตรีควบคู่กันไปด้วย
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายคนในทางดนตรี
ที่จะมีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในอนาคตต่อไป ยุทธนาบุตโตถ่ายภาพ ชนะเดชพิรัตนมงคล ข่าวไทยรัฐทีวี